ตัวผมเองเนี่ยให้อภัยและให้โอกาสกับทุกท่าน ผมให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรม
ให้กับทุกท่านนะครับว่าผมคิดว่าทุกท่านเนี่ย
คิดไม่ผิดหรอกครับ ทุกท่านคิดถูกในส่วนของท่าน
แต่ในการคิดเนี่ยมันทำลายความรู้สึกของอีกคนหนึ่ง
นะครับ ผมเป็นครูเป็นปูชนียบุคคล
ผมจะทำอะไรนั้น ผมต้องคิดวิเคราะห์

ไม่ใช่
อ๋อให้เขาก็ไม่รับไม่ได้เลยไม่ให้มันรู้
คอมเมนต์ไปที่เจ็ดว่าจะต้องเอาเจ็ดสองหกหรือ
เก้าสองหก เพราะราชการที่เก้า เจ้าเราก็เชื่อตามเลขมงคลของเรานะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับถามตรงกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับ
วันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หวยออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าหวยงวดวันที่๑พฤศจิกายน๒๕๕๙
หวยยังไม่ออกนะครับหวยห้าใบสามสิบล้านบาทห้าสามสามเจ็ดสองหกที่กาญจนบุรี
กองปราบรามยังไม่มีการแถลงหรือว่าการระบุออกมานะครับว่า
ใครถูกใครผิดลอตเตอรี่โอละเวงคดีโอละเวงหวยสามสิบล้านครั้งนี้
ตกลงเป็นของครูปรีชาหรือว่าหมวดจรูนกันแน่
ความคืบหน้าทั้งหมดของเรื่องนี้เนี่ยหลังจากสอบเครียดพยานทั้งวันทั้งคืนมาเมื่อวานนี้
เดี๋ยวมีให้ติดตามแน่นอนส่วนที่ถามตรงตรงวันนี้นะครับ
เราจะคุยกันก็เกี่ยวเนื่องกับคดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีนี่แหละครับ
เพราะว่าหนึ่งในหลักฐานสำคัญในคดีนี้
ที่หลายคนก็ติดตามจับตา

ก็คือเรื่องของคลิปเสียง
ที่ปล่อยออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ

อย่างที่ท่านได้ยินได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ

เป็นเสียงการสนทนาระหว่าง
ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินนะครับ
อ้างว่าเสียงเนี่ยคล้ายครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
เจ๊บ้าบินก็คือแม่ค้าลอตเตอรี่

อ้างว่าเป็นเสียงสนทนาที่เกิดขึ้นเวลาประมาณ
นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน

สลากกินแบ่งรัฐบาลหวยงวดวันนั้น

แล้วก็อ้างว่าผู้หญิงในสาย

โทรศัพท์มาหาครูปรีชานะฮะ
แล้วชายที่อยู่ในเสียงนะครับ

มันไม่ใช่เลขนี้เนี่ย
อันนี้คือคือสิ่งที่จะเป็นหลักฐานได้ไหม

ใช่บุคคลสองคนที่ถูกอ้างถึงไหม
อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็ติดตามดูอยู่
เพราะว่าตำรวจเองก็ยังไม่ได้บอกอะไรมานะครับ
ว่าตกลงใช่ไม่ใช่จะถือเป็นหลักฐานชั้นดีหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับว่า
การตรวจสอบเสียงสนทนาแบบนี้
แง่ของหลักการในการตรวจสอบแล้ว
ทำได้มากน้อยขนาดไหน
ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีได้มากน้อยขนาดไหน
วิธีการตรวจสอบเขาตรวจสอบแบบไหนมีจริงหรือไม่
ถ้าตรวจได้ตรวจได้มากขนาดไหนละเอียดขนาดไหน
นะฮะอย่างเมื่อวานในถามตรงก็คุยกันว่า

กระทั่งเราคุยโทรศัพท์มือถือเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญและทำงานทางด้านนี้

วันนี้แขกรับเชิญของถามตรงนะครับ
ก็คืออาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะครับ
ท่านเป็นผู้ก่อตั้งและประธาน
ฝึกอบรมระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์

ก่อนอื่นให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่า

ก็เราก็จะสอนเรื่องการ พิสูจน์หลักฐานนะครับครับ

ได้ว่าเขาทำอะไรไว้บ้าง อย่างเงี้ยเขาเรียก forensic digital forensic อ่าคือเรามีนิติวิทยา ครับ

ขึ้นศาลไม่ได้สารจะไม่รับ
เพราะกระบวนการในการเก็บพิสูจน์หลักฐานเนี่ย

ศาลจะไม่รับฟังสิ่งต่างเหล่านั้น
นั่นหมายความว่าต่อให้เจ้าหน้าที่
ไปมีคลิปเสียงมาไปได้อะไรมาก็แล้วแต่

มันต้องมีหน่วยงานที่จะสามารถยืนยันกระบวนการขั้นตอนในการตรวจสอบ

ครับ กระบวนการเนี่ยต้องเป็นกระบวนการที่น่าเชื่อถือ อืม

เขาเชิญผู้เชี่ยวชาญภายนอกมา ครับ
คือมาเป็นคนบอกว่าการเก็บอย่างนี้
การเอาคลิปเสียงมาอย่างนี้

หลักฐานตำรวจมาเป็นอย่างนี้นะ อ่า อ่า

แต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญบอกใช่หลักฐานก็แน่น

อย่างเอสิตเนี่ยไปไปสอนวิธีการปฏิบัติการให้กับเจ้าหน้าที่

คือถ้าเขาเอาหลักฐานมาให้เราเนี่ย

คนที่เขาเอาหลักฐานมาตรวจอะไรอย่างนี้

ถ้าเขามีกำลังพอ

อย่างเคสเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาไปกันไกลแล้ว ครับ

บุคคลที่อ้างว่าคือเสียงของครูปรีชากับ

เสียงจากไหนฮะจากโทรศัพท์มือถือ

ก็คือไปเอามือถือมา มือถือของอะไรนะอืม
ข้างนั้นมีคลิปอะไรบ้างนี่ก๊อปกันง่ายๆเลยเอาตรงนี้ก่อน
อันนี้คือคลิปเสียงที่เขาต้องอัดไว้หรือว่า
สมมุติถ้าผมคุยกับอาจารย์ แต่คุณแอบอัด
คุณ คุณกับผมคุณ แอบอัด อ่า แล้วคุณก็ save ไว้ แต่ผมอัดเสียงระหว่างสนทนา ไปด้วย
อันนี้คือคลิปเสียงที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์
มันจะมีวันเวลาว่าคุณอัดวันไหนเซฟวันไหน

ถ้าเขายังไม่ลบ แต่ถ้า ลบเมื่อไหร่ต้องเรียนละแล้วถ้าลบแล้ว
ก็ต้องไปกู้
ถ้าโชคดีไอ้คลิปใหม่เสียงใหม่มันยังไม่ทับ
ไอ้พื้นที่ตรงนั้นยังยังไม่ทับ ก็กู้ได้ อืม
โชคร้ายอัดเสียงใหม่มันไปทับพอดีอ้าวกู้ไม่ได้ละ

มันก็มันโดนทับไปแล้วอะ กู้ไงอะ

มันก็ต้องมีวิชาที่แบบไปเอาจานแม่เหล็กออกมา
อะไรแบบ ถ้าเป็นพวกฮาร์ดดิสนะ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าผมเดานะ
น่าจะเป็นคลิปที่เขาอัดกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วถ้าเป็นกรณีคุยเฉย

ดึงมาได้ไหม ไม่มีทางจะเอาที่ไหนล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเขาต้องดักรอไว้ก่อน
สมมุติว่า สมมติว่า คุณเป็นพนักงานบริษัทผมอันนั้นต้องเป็นการดักฟังโทรศัพท์

อืม แล้วผมจะดักรอคุณว่าคุณจะพูดเมื่อไหร่

ไอ้นี่มันเกิดขึ้นก่อนที่ตำรวจจะมาทำคดีนี้ถูกไหม

แล้วมันจะไปตำรวจเขาจะไปรู้ได้ไงว่า
ใครจะคุยอะไรกันแล้วค่อยไปเอามาดักรออะไร
เขาต้องเอาจากเครื่องอันนี้งานนี้เอาจากเครื่องแน่นอน
เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นเสียงจากทางโทรศัพท์มือถือนะ

คือหนึ่งเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์

ถ้าจะฟังจะดักจะเอาเสียงจริง

และไปเข้าสู่วิธีการดักฟังทางโทรศัพ

ต้องเป็นหน่วยงานที่ให้ทำได้เช่นปปสปปงอะไรอย่างเงี้ย

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้ว่า
ไม่มีทางที่ว่าอยู่ดีใครจะมาดักฟังโทรศัพท์
หรือว่ามาไปกู้เอาเสียงโทรศัพท์คืนมาเนี่ยไม่ได้
คือถ้ายึดเครื่องมาแล้วมีคลิปอยู่อะ แล้วเขาลบคลิปไปแล้วอืม
อันนี้กู้ได้ ถ้าคลิปนั้นยังไม่โดนทับนะ
นั่นแสดงว่าคลิปเสียงที่ว่าอ้างว่าคือครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
คือคลิปเสียงที่มีการบันทึกเอาไว้
จะใครบันทึกเอาไว้ก็แล้วแต่จะโทรศัพท์ใครเนี่ยไม่รู้ล่ะ อ่าใช่

สเต็ปต่อไป ถ้าคลิปเสียงที่มาจากเครื่องนี้
เป็นไปได้ไหมไปอัดกันข้างนอกแล้วเอามาใส่
คนอื่นที่ไม่ใช่ครู ปรีชาหรือเจ๊บ้าบินอ๋อ
ครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้อากาศดีนะ สวัสดีครับคุณปริญญาเลย อืม
มันได้ขนาดนั้นแล้วตอนนี้ ปกติคุณต้องบอกอะไร
ชื่อนามสกุล ที่อยู่อะไรนะเลขประตูบัตรประชาชน ใช่

ผมก็เคยโทรไปแล้วเขาก็ทักผมเลยอย่างนี้เหมือนกันนะ
ผมคิดว่าพอโทรไปหมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นปุ๊บ
แล้วทะบงทะเบียนอะไรต่างมันขึ้นมาหน้าจอคอมพิวเตอร์
เขารู้ว่าหมายเลขนี้คือคุณคนนี้อ๋อไม่ใช่เหรอ?
แล้วคุณพูดประโยคอะไรก็ได้นะวันนี้อากาศดีนะวันนี้ร้อนจังเลย
เขารู้เลยเป็นคุณเลยเขาเขามีเครื่องเปรียบเทียบเสียงอย่างนี้หรอ
ไม่ได้ดูจากรายละเอียดฐานข้อมูลเราเหรอถึงรู้ว่าเราเป็นใคร
คือฐานข้อมูลมันรออยู่แล้วแต่คุณเคยพูดให้เขาฟังไว้ก่อน
คือแต่ละคนเอางี้ อธิบายง่ายอืม
เวลาเราพูดออกมาเนี่ยข้างในเรามีออร์แกนใช่ไหม ครับ อ่า
วัยวะเนี่ยเป็นร้อยชิ้นนะที่มันขยับไปขยับมา

แต่ถ้าคนอื่นโทรมาแล้วเป็นเสียงเสียงผู้หญิงแต่เป็นเครื่องผม
เขาก็จะเขาก็จะดูจากฐานข้อมูลแล้วรู้ว่าเบอร์นี้เสียงเนี่ยเหมือนลายเซ็นคน
ผมเซ็นเหมือนคุณได้ไหม ยากนะ

เราพักครู่เดียวอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ย
คลิปนี้ของเสียงที่อ้างว่าครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน

ไขข้อสงสัยสืบเนื่องจากคลิปเสียงสนทนาปริศนาในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีกันนะครับ
เรามีผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้ทางด้านหลักนิติคอมพิวเตอร์นะครับ

คลิปเสียงที่อ้างว่าคือครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ก็แน่นอนแล้วว่าคงจะมีการบันทึกเอาไว้ทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีคนดึงข้อมูลออกมา

ก่อนว่าคลิปนี้ มาจากข้างนอกแล้วเอามาใส่โทรศัพท์
หรือว่าอัดระหว่างทางสนทนาทางโทรศัพท์อะ คือปกติคดีในบ้านเราอะ
ครับ ไปไม่ถึงจุดนี้ ส่วนใหญ่พยานหลักฐานโดยรวม ไม่ถึงจุดนี้
พยานบุคคลสถานที่ที่เขาอยู่ณเวลานั้น
สมาร์ทโฟนเช็คได้หมดนี่ ใช่ไหมอัดกันเวลาไหน
ใครอยู่ตรงไหนบางทีอัดกันอยู่ที่ตลาดจะได้ยินเสียงรถวิ่ง
นึกออกไหมฮะ อ่า คือมันพิสูจน์โดยหลักฐานโดยโดยรวมๆแล้วเนี่ย
มันไม่ต้องมานั่งเทคโนโลยีไฮเทคเหมือนตอนที่แล้วที่เราคุยกันอะ อืม
ส่วนใหญ่มันก็จบในตัวมันอยู่แล้ว หมายถึงว่าถ้ามันชัดว่าอ่า
คุณสนทนากันที่ไหนอย่างไรแล้วมันสอดคล้องกับเสียงที่มีการพูดถึงกล่าวถึงหรือเปล่า
มันก็ไม่ต้องไปหาหาที่มาอย่างเงี้เหรอฮะ ใช่หรือถ้าเกิดครูปีชาแกบอกนี่ไม่ใช่เสียงแก
อันนี้แกมีสิทธิ์ อันนี้ต้องเข้ากระบวนการทางด้านเทคโนโลยีละ
แต่สามารถไปตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์ย้อนหลัง
แล้วพบว่าในช่วงเวลานั้นคุณใช้โทรศัพท์นี่ ใช่

คือเวลาเราพูดเนี่ยเสียงเราจะเป็นคลื่น

มันจะมีวิธีการทำแบบ mathematic อะไรบางอย่างที่

มันได้ขนาดมันแยกย่อยขนาดไหนฮะเนอไม่เนอแล

ปากการขยับตัวคุณเห็นไหมเวลาคนพูดเนี่ย

มันไม่เหมือนคุณพูดแล้วคุณขยับข้าง
วัยวะในร่างกายเราเนี่ยมันขยับหมดเลย
สร้างเสียงออกมา อันเนี้ยตอนนี้เป็นหวัด

แล้วเปรียบเทียบยังไงอย่างคลิปกรณีเมื่อสักครู่นี้

เพื่อเป็นการเปรียบเทียบคลิปที่อ้างว่าคือ

พูดในประโยคเดียวกันไหม ไม่จำเป็น
ครูปรีชาพูดว่าวันนี้แดดร่มลมตก
ผมคิดว่าผมผมถูกหวยนะอะไร

ถ้าตรงเนี่ยเรียบร้อยเลย จบ
บรรยากกบรรยากาศของเสียงอะไรต้องต้องเหมือนกันไหมต้อง
ต้องพูดผ่าน ผ่าน โทรศัพท์เหมือนกันไหม พูด คนละ คำได้

ไม่ใช่ไปยืนหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ก็พูดเนี่ยที่เงียบอย่างนี้คุยกัน

เวลาเราโทรที่ call center Citibank เขาบอก ครับ
คุณปริยาพูดอะไรก็ได้เราก็พูดเราไปเรื่อย
เหมือนเราไปปั๊มนิ้วไว้อะ แล้ว
แต่ผมพูดเรื่องอื่นแล้วนะ มาแมทกับคำพูดที่พูดไว้
พอ pattern ตรงกันก็เป็นปริญญาก็ลุยเลย
ใช้เวลาตรวจสอบนานไหมฮะ ไม่นานแป๊บเดียว
แป๊บเดียวรู้ผลเลยเหรอ ใช่ถ้ามีเทคโนโลยีอยู่ในมือนะ
ผมไม่แน่ใจว่าตำรวจมีเทคโนโลยีแบบนี้หรือเปล่า แล้ว
แล้วมันต้องไปไปยืนยันแค่นี้ก็ยืนยันได้เลยเหรอว่า ยืนยันได้เลย
คลิปเสียงอันนี้คือคุณแน่คุณอย่ามาปฏิเสธผมนะนี่คือคุณแน่
แต่ใช้เทคโนโลยีมาพิสูจน์กันเขาทำกันเยอะแยะทั่วโลก
แล้วถ้าเขาบอกว่าเสียงผม แต่ผมไม่ได้พูดอย่างนี้
มีความเป็นไปได้ อย่างเช่น คุณถามผมว่าอาจารย์ปริญญาถูกหวยป่ะ
บอกไม่ถูกหวยอะ เอาคำว่าไม่ออกได้
คือพิสูจน์ คือ พิสูจน์เทปออกมาเป็นอาจารย์ปริญญาพูด แต่คำ ว่าไม่มันหายไปแล้ว เป็นยาน ปริญญา ถูกหวย เออ
ก็กลายเป็นถูกก็ได้คือตัดต่อ คนละเคสแล้วนะ ครับ อืม
อันนี้คือคนพูดจริง แต่คนมันเอาไปสับไปหั่นไปตัดต่อไปมิกอะไรเงี้ยมี อ่า
โทรว่าอาจารย์ปริญญาถูกหวยไหมครับอาจารย์บอกว่าไม่ถูกครับ
เอาคำว่าไม่ออก อ่าถูกครับ ใช่ เอาคำว่าไม่ออก เป็นถูกครับ
หรือหรือถ้าโทรอาจารย์ปริญญาถูกหวยไหมครับถูกครับ
แต่ผมไปเอาคำว่าไม่ของอาจารย์ที่พูดประโยคอื่น ได้ไหม อันนั้นยากกว่า
ได้ก็เห็นวีดีโอคลิปล้อผู้ใหญ่เอาคำพูดท่านมาต่อเป็นเพลง
เอาคำพูดท่านอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาต่อก็ได้ แล้วเราสามารถรู้ไหมฮะว่า
คลิปนี้ ผ่านการ ตัดต่อ รู้เลยถ้า งั้นรู้เลยถ้าเอาคำว่าไม่จากที่อื่นมาเพราะว่า
เวลาพูดไม่เนี่ยอาจจะพูดที่อนุสาวรีย์รถวิ่งเยอะ
ครับ คำว่าถูกอาจจะพูดในห้องนอนเงียบรู้เลย ขึ้นแล้วถ้าเป็น
คลื่นมันจะคนละคลื่นกันเลย ถ้าเป็นช่วงเวลาเดียวกันอาจารย์อ่า
ก็พิสูจน์ยากประโยคแรกผมถามอาจารย์ปัญญาว่า
อาจารย์ปัญญาถูกหวยไหมครับอาจารย์บอกถูกครับ
แล้วประโยคที่สองผมถามว่าอาจารย์ทานข้าวหรือยังครับ
ยังไม่ได้ทานครับ แล้วผมก็เอาไม่อันที่สองมาต่อกับถู
ถ้ามันอัดในสตูที่เดียวกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยก็แยกแยะยาก
แต่ว่าเวลาเอาเสียงมาต่อเนี่ยมันมีรอยต่อ
เพราะว่าเคสนี้จะติดคุกหรือใครจะผิดใครถูกเนี่ย

คลิปนี้สามารถเป็นหลักฐานได้ไหม
ได้ ถ้าเก็บด้วยวิธีการที่ถูกต้อง

จะต้องเก็บอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ

การ ให้ถูกต้องคืออาจจะต่อมาก๊อปปี้

ด้วยวิธีการที่ถูกต้องและบริสุทธิ์

เป็นแบ่งเป็นสองเรื่อง วิธีการที่ถูกต้องคือ ยังไงฮะ

ถ้าได้มาตรฐานโอเค คุณเข้าขึ้นศาลได้
วิธีการที่ได้มาตรฐานอย่างถูกต้อง

ก็สารบางที่ก็ไม่รับนะ

เดี๋ยวเราเราเราเคยทำเปรียบเทียบเสียงไว้นะฮะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าจะถูกจะผิดอะไรยังไงนะครับ

เราจะลองให้อาจารย์ลองฟังการเปรียบเทียบเสียง

ระหว่างเสียงคนนี้ที่อ้างว่าคือ
เสียงคนนี้ที่ว่าอ้างว่าเจ๊บ้าบินเนี่ย
มันคล้ายคลึงกันขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะ อะไรนะ ตรง สามสามเจ็ด ทำไมอะก็ได้ทั้งทุนคืนแพงแต่เจ้าไม่รับปกติคืนนะ ตัวผมเองเนี่ยให้อภัยและให้โอกาสกับทุกท่าน ผมให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมให้กับทุกท่านนะครับว่าผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยคิดไม่ผิดหรอกครับทุกท่านคิดถูกในส่วนของท่านแต่ในการคิดเนี่ยมันทำลาย
ความรู้สึกของอีกคนหนึ่งนะครับ

ผมต้องคิดวิเคราะห์

มันถูกเปล่าแต่เจ็ดสองหกข้างหน้ามันถูก
เปล่าแล้วสามสามเจ็ดเจ็ดสองหกเหรอตาย

กลัวช็อกตายเนี่ยก็นึกว่าถูก
มานิดนึงชอบตายอยู่คนเดียวค่ะ

ไม่ใช่ไอ้เจ็
สองหกนี้ได้แทงปะอ๋อให้เขาก็ไม่รับไม่ได้เลย

อย่างคลิปแรกเนี่ยมันเหมือนมีเสียงอื่นปน

เวลาคุณคุยคนคุยในรถคุณรู้ไหม

แต่ไอ้คลิปไอ้ที่พูดสดเมื่อกี้มันชัดมาก

ครับ อ่าแล้วก็สำเนียง

มันจะมีสำเนียงไม่เหมือนกัน

เป็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยผมเอาเข้าระบบคอม

ได้รับการยอมรับแบบสากลเหมือน

ก็เราได้รู้ในแง่หลักการทาง

ในการตรวจสอบเสียงทางโทรศัพท์

จะมาถามอาจารย์ปริญญามาคุยกันหน่อยว่า

ถ้าไปถึงชั้นศาลศาลท่านให้น้ำหนัก
มากน้อยขนาดไหนหรือว่าเคยมีตัวอย่าง

คุณผู้ชมครับคุยกันต่อนะครับว่าด้วยเรื่องของ
เสียงทางการบันทึกนะฮะ

สมมุตินะครับอาจารย์ปริญญา

หลุดออกมาในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี

ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินจริง

ครูปีชาถูกไหมไม่ได้ถูกเนี่ย

จากตำรวจนะไปถึงอายการหรือไปถึงศาลเนี่ย

ที่เป็นชั้นดีหรือว่ายืนยันอะไรได้เลยไหม?

ครับ ทางคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในรูปของดิจิตอล

ที่คุ้มครองว่าห้ามศาลปฏิเสธ

หลักฐานแต่ก่อนเนี่ยคุณถ่ายรูปดิจิตอลมันใช้ไม่ได้

ตอนนี้เรามีพรบธุรกรรมอะไรที่บอกว่า

หลักฐานทางด้านดิจิตอล

ผ่านการเก็บพิสูจน์หลักฐานมา

คือตั้งแต่คุณเก็บมาคุณเคยเห็น
พวก crime scene คนยิงกันแทงกันใช่ไหม

มันจะมีเหลืองใช่ไหมขั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

จากนั้นไปเข้าตู้เซฟอะไรเงี้ย มันต้องมีหลัก อืม
มีวิธีการที่ว่าจะพาหลักฐานมาถึงศาลยังไง

เสียงบันทึกนี่สารท่านท่านนับไหมฮะ
ตั้งแต่ขั้นตอนมาว่าอ้าวเอาโทรศัพท์ของ
ผู้ต้องหามาผู้ต้องสัยมา

ถ้าตรงนี้มันน่าเชื่อถือเนี่ยเก็บมาไม่เจือปน

การได้มาซึ่งหลักฐานตรงนี้เนี่ย

เพื่อยืนยันว่าคุยกันแบบนี้จริง

ไปวางไว้ไปแอบอัดด้วยโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่

แต่จะไปผมนัดเจออาจารย์แอบ

โน้มน้าวให้อาจารย์พูดในในทางที่ผิด

ศาลท่าน ก็ไม่เชื่ออันนี้หลาย หลายคดีศาลก็ถือว่าอันนี้มัน

ให้เขาพูดแอบให้เขาทำโดยเจตนาไม่ชอบ

ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าว่าปัจจุบันเนี่ย

อ่าถือว่ามีบทบาทสำคัญแล้วก็เข้ามามีส่วนช่วยเหลือ

ใช่ครับ ยุคไอทียุค สี่จุดศูนย์ แล้วมันต้อง
วิทยาศาสตร์ครับ นะไม่ใช่ โอ้โห

มีคดีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มีคนบอกอันนี้ไงเสียงคุณไปสนทนาไว้

ซึ่งเราก็ต้องไปพิสูจนว่านี่ไม่ใช่เสียงเราจริง

แต่สารมันก็ต้องมีหลักฐานอื่นประกอบด้วย

คุณจะไปติดคุกพรุ่งนี้เลยคุณก็ประกันตัวอุทธรณ์อะไรต่อ

ผมจะรู้ไหมว่าตอนนี้ผมกำลังถูกคน

ถ้าเป็นสมัยก่อนบ้านมีสองชั้น

เพราะว่ามัน เป็นสมาร์ทโฟนละ มือถือ
เขาไม่ได้อัดฝั่งเราไม่มีทางรู้เลย
ใช่เขาอาจจะมีเครื่องอัดอยู่ข้างนอกก็ได้

อาจจะ FaceTime กับเราเห็นหน้าเลย

ที่จะรู้เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ทำ
แต่เรื่องที่มันตรงๆดีๆดีกว่า นะ

ล้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอหน้ากันดีกว่าคือว่า safe house เอามือถือเก็บอืม
ไม่ให้อัดเสียง กลัวอีกกลัว safe house จะมีอะไรอยู่ข้างใต้อีก
ผมเคยเห็น safe house บางที่นะ กระจกเป็นแก้วหมดเลย เออครับ
โต๊ะเก้าอี้เป็นแก้วหมดเลย ดีไม่ต้องแก้ผ้าเข้าไปคุยด้วย
คือสมัยนี้มันมันยากที่ว่าเราจะดักไม่ให้เทคโนโลยีมันมาอัดเรา อืม
แต่เราควรจะมองว่าการที่เราไปเนี่ยไปคุยกับเขาเนี่ย ครับ
เราต้องระวังคำพูดคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ย
ต้องระวังอากัปกิริยาท่าทางทุกอย่างเพราะว่า
ใช่ไหมฝั่งนึงเขาจะอัดเราไว้หรือเปล่าอย่าให้
ท่านผู้ชมเนี่ยให้ระวังเรื่องพวกนี้ด้วย ครับ อืม
แล้วถ้าย้อนมาคลิปเสียงเนี่ย อาจารย์พอจะประเมินความเป็นไปได้ไหม
ว่ามันเกิดจากอะไรยังไงหรือว่ามันเป็นเสียงสนทนาที่อัดไว้เพื่ออะไรยังไง

เพราะถ้าผมโทรไปถามลูกค้าผมจริงสมมุตินะถ้าเป็นถ้าเป็นเสียงจริงนะ
ผมโทรไปผมก็คงไม่อัดเสียงถ้าจะโทรไปถามลูกค้าว่าถูกหวยหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าผมเดาเนี่ยคนที่เขาอัดไว้เนี่ย เขามีวัตถุประสงค์บางอย่าง อืม

อย่างบางทีคนเราเวลาดีลอะไรกัน ทำไมต้องอัดเสียงล่ะ ครับ
ก็เผื่ออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่โอเคกับเราก็ได้ใช่ไหม
เพื่อจะเอามาใช้ในภายหลังก็ได้ อันนี้ทฤษฎีที่หนึ่ง นะถ้าคู่สนทนาคนใดคนหนึ่งอัดเนี่ย เธอสัญญากับฉันนะว่าเธอจะอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ ก็อัดเสียงไว้ อ่า ครับ อืม
แต่อันนี้มันเหมือนฟังที่ฟังเนี่ยมันเหมือนคุยทั่วๆไป ถูกไหมซึ่งปกติบทสนทนาคุยทั่วๆไปแบบนี้ จะไม่มีการอัดเสียงเลย

มันแปลกคือคุณคุยผมถูกหวยหรือเปล่าเธอ

เพราะถ้าไม่อัดไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะไปดูดเสียงลอย
ที่เขาคุยกันไปแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้ว

เพราะตอนคุยมันอัดกันไว้ทำไมอยากรู้นี่มากกว่า

ก็อยากรู้แล้วอยากรู้ด้วยว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะ

ก็คงจะทำให้ท่านผู้ชมได้ทราบเรื่องเทคโนโลยีในปัจจุบันด้วยนะครับ

มีส่วนสำคัญกับการสืบสวนสอบสวนมากนะครับ

ส่วนช่วงต่อไปไทยรัฐนิวโชว์นะครับ